ซึ่งก็เป็นการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมนะครับ
การแข่งขันฟุตบอลโตต้าลีกครับนะครับ
จ่าฝูงไทยลีกหนึ่งครับ นาที ยี่สิบแปด นาเซอร์บาราซิสครับ
กองหน้าตัวใหม่ของบุรีรำอาศัยความแข็งแกร่งแล้วก็ฝ่าวงล้อมยิงเข้าไปหนึ่งต่อศูนย์
จากนั้นครึ่งหลังครับนาทีแปดสิบสาม เจียวเชียงใหม่ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เฉยเลยครับ
จากการมงของศิริศักดิ์ไฝดง จบ เก้าสิบ นาทีต้องต่อเวลาพิเศษครับคู่นี้
และนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนหมดเวลาครับศศลักษณ์ไหประโคนหลอกยิงฟรีคิกเสาแรกนะครับ
เป็นประตูชัยให้กับบุรีรัมย์บุกมาชนะเจลเชียงใหม่ ยังเก๋าครับในช่วงสำคัญ
บุรีรำก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมแบบหืดจับ โอ้บอลตกเสาแรกไม่ทันครับ
จากนั้นครับคู่ต่อมาสุราธานีซิตี้นะครับ
ทีมจากไทยลีกสี่เปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าจากไทยลีกหนึ่งครับ
ครึ่งแรกสุราชครับทำเซอร์ไพรส์ครับขึ้นนำก่อนนาทีที่แปด
จากทางเปโดออกุสตินครับ แต่ว่าทีมเยือนมายิงแซงสามประตูรวดนะครับ
จากทางกฤษณะ เกษมกุลวิไลครับนาทีสิบสองสมคิดชำนาญศิลป
นาทีสิบหกแล้วก็บิลโรซิมานะครับ นาทีที่สามสิบเจ็ด
จบครึ่งแรกครับเชียงรายนำสามต่อหนึ่ง ก่อนที่ครึ่งหลังครับ
นาทีเจ็ดสิบสี่เจ้าถิ่นจะไล่มาสองต่อสามจากจุดโทษของเปโดออกุสตินคนเดิม
เชียงรายนั้นก็ได้อีกสองประตูเพิ่มครับจากบิลโรซิมา นาทีเจ็ดสิบหกครับ
แล้วก็วิลเลียมเอริเก้ในช่วงทดเจ็บจบเกมครับ
เชียงรายชนะ ห้าสอง ก็ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแบบไม่มีปัญหาครับ
ส่วนคู่ที่มีการพลิกล็อกมันต้องมีแน่ครับ
แกรนอันดามันระนองยูไนเต็ดครับ ทีมจากไทยลีกสามตอกย้ำฉายาจอมล้มยักษ์ของจริงด้วยการเปิดบ้าน
เอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี จากไทยลีกหนึ่งด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ระนองยูเนเต็ดซึ่งในรอบหกสิบสี่ทีมเนี่ยนะครับ
ล้มยักษ์มาสองรอบแล้วนะครับ อีกคู่ที่มีการล้มยักษ์ก็คือหนองบัวพิชยะครับ
ทีมจากไทยลีกสองเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีครับ
ทีมจากไทยลีกหนึ่งแบบฟุตวิดหนึ่งศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ

เดี๋ยวดูนะครับอภิษฎคำวังโอ้โหใส่ลูกนี้
นาทีเก้าสิบแปดเด็ดขาดครับหนองบัว
เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย

ผลในคู่อื่นครับเมืองเลยยูเนเต็ดนั้น
แพ้ให้กับแบงคอกยูเนเต็ดหนึ่งต่อสอง
มหาวิทยาลัยธนบุรีครับแพ้ประจวบเอฟซีไปหนึ่งต่อสาม
บีจีปฐุมครับชนะชัยนาธไป ห้าศูนย์